ในยุค สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ว่ากันว่าเป็นยุคอันธพาลครองเมือง โดยเฉพาะชื่อแดงใบเล่ หรือนายบัญชาศรีสุขใส
จากคำบอกเล่าของเพื่อนและอดีตแฟน
แดงเป็นลูกกำพร้าเติบโตอยู่ที่ตรอกโรงงานไบเล่
ใกล้กับวัดสุทัศน์ ภาพความน่ากลัวของแดงมาจากหนังเรื่อง

โดยเนื้อหาหนังส่วนใหญ่มาจากนิยายนักเลงของสุริยันศักดิ์ไทยสงฆ์
แต่หลังจากหนังเรื่องนี้ออกฉายในปี สองพัน
สิ่งที่เกิดขึ้นคือสร้างความไม่พอใจให้กับคนที่ยังมีชีวิต
นั่นก็คือเพื่อนของแดงใบเล่อาทิปุ๊กรุงเกษม
ตุ๋ยระเบิดขวดหล่อสะพานขาว
กลุ่มเพื่อนของแดงจึงออกมาเปิดเผยเรื่องจริงที่ต่างกันสุดคั่วจากในหนัง
กลุ่มนักเรียนนักเลงในสมัย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิด
ก็เหมือนชีวิตเด็กเกเรน่ะเอาพูดง่ายๆมันไม่มีไม่มีอะไรดีนะ
แต่ว่ามันมันมันมารู้ตัวตอนเป็นผู้ใหญ่มีลูกมีเมียแล้วเนี่ย ถึง

แดงค่อยสร้างชื่อและเป็นที่รู้จักเพราะร่วมกลุ่มกับปุ๊ระเบิดขวด
และมักมีเรื่องกับเด็กต่างถิ่นยกพวกไล่ตีกัน
ซึ่งอาวุธที่ติดตัวกันส่วนมากจะมีแค่มีดกับไม้เท่านั้น
มีอยู่วันหนึ่งแดงใบเล่ได้มีเรื่องกับปุ๊กรุงเกษม
นักเรียนนักเลงชื่อดังจากฝั่งทน
ปุ๊กรุงเกษมพร้อมเพื่อนรวมสี่คนข้ามถิ่นมาหาซื้อผ้าเสิร์ช
เพื่อตัดกางเกงนักเรียนขายาวที่ย่านบางลำพู
ด้วยวัยกำลังห้าวสายตาของปุ๊กกรุงเกษมปะทะกับแดงใบเล่
แต่ในวันนั้นแดงอยู่กับพวกสองคนโดยไม่มีปุ๊ระเบิดขวดเพื่อนซี
แดงบอกกับปุ๊กกรุงเกษมว่ามาเจอกันพรุ่งนี้
และเมื่อถึงเวลาแดงพร้อมพวกกว่าสิบคนมารอตามนัด
ขณะที่แก๊งฝั่งทนอย่างปุ๊กรุงเกษม

เมื่อประจันหน้าสองฝ่ายเริ่มต้นด้วยการพูดคุยกันก่อน
หลังคุยกันสักพักทำท่าจะจบลงด้วยดี
แต่จู่ๆปุ๊กกรุงเกษมก็เริ่มต้นเปิดฉาก
ทำให้กลุ่มนักเรียนนักเลงในเวลานั้น
ตะลุมบอนไล่ฟันแทง
จนเกิดความวุ่นวายในตลาดถนน สิบสาม ห้าง ก็ ตอนนั้นผมก็เน้นไปทางแดง ก็ตีกับแดง ก็ตีกันวุ่นวายหมด มันมากกว่าในหนังอย่างเดียวคือ
สิ่งที่เป็นเรื่องจริงของแดงใบเล่คือ

ก็ต่อเมื่อเห็นเธอไม่สบายใจหรือเครียด
แต่สิ่งที่ต่างกันอย่างสุดคั่วจากในหนังคือ
แดงใบเล่ไม่เคยฆ่าคนตาย

แต่สิ่งที่ทำให้แดงแตกหักกับปุ๊ระเบิดขวดเพราะมีอยู่วันหนึ่ง
แดงไปดวนมีดกับนักเรียนนักเลงคนหนึ่งใกล้ๆสนามกีฬาแห่งชาติ
วันนั้นแดงต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรีจนทำให้อริหลบหนีไป
หลังจากนั้นเป็นต้นมาแดงก็รู้สึกว่าตนเองมีบารมีมากขึ้น
ในขณะที่ปุ๊ระเบิดขวดเพื่อนรักของแดงก็เริ่มไม่พอใจที่แดงเริ่มตีตัวออกห่าง
กฎในกลุ่มของพวกเราคือจะไม่เล่นการพนันจะไม่ทะเลาะกันเพราะผู้หญิง
ฉะนั้นที่บอกว่าแดงทะเลาะกับปุ๊ระเบิดขวดเรื่องวัลภาจึงไม่ใช่เรื่องจริง
ซึ่งวัลภาเองก็เคยยอมรับว่าเธอรู้จักกับปุ๊ระเบิดขวดก่อนและเป็นคนแนะนำให้รู้จักแดง
แต่พอแดงเริ่มห่างเหินกับปุ๊ระเบิดขวด แดงได้เปิดอกคุยว่า นายมีอะไรให้คุยกับเราตรงๆ
อย่าทำร้ายหรือไปรังแกวัลภา ซึ่งเธอไม่เกี่ยวข้องด้วย
แต่ปุ๊ไม่ได้ทำเช่นนั้น ปุ๊เคยข่มขู่วัลภาก็หวังให้วัลภาไปเล่าให้แดงฟังเพื่อจะเปิดศึกมีเรื่องกัน
แต่ช่วงนั้นแดงกำลังบวชให้แม่และกำลังหนีคดีต่างๆที่ตำรวจตามล่าอยู่
วัลภาตัดสินใจไปขอร้องแดงให้มอบตัวในคดีที่ทะเลาะวิวาทหลายครั้ง
สาเหตุเพราะไม่อยากเห็นแดงต้องหนีตลอดชีวิต วัลภากล่อมแดงได้สำเร็จและแดงก็ได้เข้ามอบตัว
เป็นที่มาของภาพถ่ายลงหนังสือพิมพ์ที่แดงกับวรภานั่งอยู่คู่กัน
แดงถูกสารพิพากษาจำคุกสามปีแต่ติดอยู่ข้างในจริงๆราวปีเศษ
หลังออกจากคุกลาดยาวอดีตเพื่อนรักอย่างแดงใบเล่กับปุ๊ระเบิดขวดก็ไม่ได้มีโอกาสได้ยกพวกตีกันอีกเลย
พระแดงได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น คือสุดท้ายของชีวิต
แดงไมเล่มาหาวัลภาที่ผับ ซึ่งเธอกำลังร้องเพลงอยู่วัลภาเล่าว่า
คืนนั้นเขาเห็นแดงได้พาพรรคพวกออกจากร้านเพราะกลัวว่าวัลภาจะเดือดร้อนหากมีเรื่องกันข้างใน
ระหว่างที่มีเรื่องอยู่นั้นแดงมีพวกน้อยกว่าเพื่อนเขาจึงกระชากตัวขึ้นรถแล้วขับออกไป
จากนั้นเธอก็ได้รับข่าวร้ายที่สุดคือแดงไมเล่ตายแล้ว
เกิดอุบัติเหตุรถประสานงากับรถบรรทุกที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่แดงเสียชีวิตคาที่
ขณะที่กลุ่มก๊วนของแดงไบเล่บางคนก็กระจัดกระจายบางคนพ่อแม่ส่งไปเรียนเมืองนอก
กลับมามีงานการทำที่ดี บางคนก็เปิดกิจการของตัวเอง
คือ ดามเอสโซ หลังทั้งคู่ผิดใจกัน
ในขณะที่ดำเอสโซชายพูดน้อยที่ลงมือปราดเปรียวดังเสือ
ก็พบจุดจบที่ทรมานกว่าโดยเขาถูกเพื่อนหักหลังยิงบาดเจ็บสาหัส
จากนั้นนอนป่วยทรมานอยู่เป็นปีกระทั่งเสียชีวิต

เรื่องราวของยุค สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คงเทียบกับสมัยนี้ไม่ได้
เพราะปัจจุบันแค่มีปืนในมือก็ใจถึงกลางได้
แต่สุดท้ายมักจบแบบไม่สวย